แม่นเลยแสดงว่า ตั้งใจไว้ดีแม่นเลย
ลดละเลิกเสร็จแล้วก็มาเป็นคนดีกันต่อเลยนะคะ
ในประเทศไทยมีคนดีทุกพื้นที่นะคะ
ในภาคใต้ค่ะที่จังหวัดพังงานะคะในอำเภอตะกัวป่า
เขาได้มอบประกาศเกียรติคุณ
ให้กับเด็กนักเรียนสองคนนะคะที่เก็บเงินได้

เยี่ยมมาก อีกหนึ่งจุดก็คือที่จังหวัดกระบี่นะคะ
แต่ว่าเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติ
เก็บเงินแสนคือนักท่องเที่ยวก็เลยได้รับรางวัลแบบนี้ไปนะคะ

คุณวุฒิชัยประทุมทองเป็นหัวหน้าหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติอ่าวมายา
อุทยานแห่งชาติหาดนพรัฐธาราหมู่เกาะพีพี
ได้รับมอบโลกประกาศเกียรติคุณจากนายสุขสรรค์ประสาระเอ
ซึ่งเป็นผู้อำนวยการปปชสาขาจังหวัดกระบี่
เนื่องในวันที่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมาค่ะ
นายวุฒิชัยได้ทำความดี เก็บเงินหนึ่งแสนบาทนะคะไม่ธรรมดา
ในกระเป๋ากางเกงตัวหนึ่งที่ถูกวางทิ้งไว้ที่อ่าวมาหยาแหม

ใช่ค่ะก็หนึ่งแสนบาทนี่เยอะนะคะ
จากนั้นก็ได้พยายามติดต่อหาเจ้าของจนพบว่า
เป็นนายโมแซนการามารีเป็นนักท่องเที่ยวชาวอีราน

สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติเป็นอย่างมากค่ะ
แชะขอยืมพาเลสบันเทิงมาหน่อย
ครับแล้วก็แชะกันต่อเลยข่าวนี้
ที่จังหวัดพังงานะคะเด็กชายนัทธนนท์เหลาวิราช
หรือว่าน้องกาฟิลเหมียวนะคะ
นักเรียนชั้นป ห้า โรงเรียนเทศบาลบ้านศรีตะกัวป่า
และเด็กชายปธานินบุตรเติมหรือว่าน้องโอมปสี่ค่ะ
โรงเรียนเทศบาลบ้านเสนารังสรรค์
รับมอบประกาศเกียรติคุณนะคะจากนายมานิตเพียรทองในอำเภอตะกัวป่า
หลังจากทั้งคู่ทำความดีด้วยการเก็บกระเป๋าเงิน
ในนั้นมีเงินกว่าหนึ่งหมื่นบาทนะคะส่งมอบให้กับตำรวจไปหาเจ้าของ
นอกจากนี้คหบดีในพื้นที่ยังร่วมกันมอบทุนการศึกษา

เพื่อเป็นขวัญกำลังใจสำหรับการทำความดีครั้งนี้นะคะ
น้องคาฟิลและน้องโอมบอกว่าไปเล่นฟุตบอลกับเพื่อน
ที่สนามกีฬากลางเทศบาลเมืองตะกัวป่า
ขณะที่ลูกฟุตบอลกระเด็นไปที่หน้าห้องน้ำ
วิ่งไปเก็บพบว่ามีกระเป๋าเงินตกอยู่
เมื่อเก็บขึ้นมาเปิดดูตกใจเลยเห็นเงินมากมายนะคะ
ในกระเป๋าเป็นหมื่นนี้เด็กก็ตกใจนะคะ
แต่ว่าตกใจก็ไม่เก็บไว้
เอาส่งมอบให้กับดาบตำรวจอัฐกรสุขภูเขียว
ผู้บังคับหมู่ฝ่ายปราบรามสถานีตำรวจภูทรตลาดใหญ่
เพื่อนของพ่อนั่นเองที่ยืนล้างมืออยู่ใกล้กัน
จนสามารถส่งมอบกระเป๋าเงินคืนเจ้าของได้สำเร็จค่ะ
เด็กดีแบบนี้นะฮะ น้องโอมน้องกาฟิล